ล่าสุดเนี่ยเราก็มีมาให้ดูเหมือนกันพี่ปูพงศิษย์ไปแล้ว
นะคะบอกเลยว่าคนนี้ห่างหายจากงานคอนเสิร์ตมานานเพราะว่าอะไร
สามปีโควิดเนาะไม่ได้ขึ้นโชว์กันเลยนะคะล่าสุดพี่ปูบอกว่า
เตรียม comeback แล้วจ้า คราวนี้พี่ปูค่ะ comeback มาพร้อมคอนเสิร์ต
ปูอยากร้องเออ เราก็อยากฟังเหมือนกันพี่ ครั้งที่สองนะคะ เออ
จากที่ห่างหายกันมาจากครั้งแรกเนี่ยมานานถึง สิบสาม ปีนะคะเป็นคอนเสิร์ตเล็กๆค่ะ แต่ว่า Exclusive จริงๆ เปิดรับแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น แล้วก็ live streaming ผ่านเพจนะคะ ล้อมวงมันนั่นเอง ซึ่งแขกรับเชิญค่ะ ก็ได้พี่เล็กฮิวโก้มาแจมด้วย พร้อมกับน้องรักพี่ก้องห้วยไร่ ที่ได้ขึ้นเวทีประชันพี่ปูพงษ์สิทธิ์ครั้งแรกไปถ้าทางจะเกิดความประทับใจนะคะ ก็เลยได้กลับมา

มากเลยงานนี้นะตัวพี่ปูเนี่ยก็ฟิตปังเลย
พร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจจริงค่ะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ย
หันไปออกกำลังกายมากขึ้นค่ะโหดีมากเลยพี่ไปเตะบอลบ้างนะคะ
ก็ไปอยู่หน้าสนามหน้าบ้านนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เตะบอลอยู่ตรงแถวนั้นแหละ
มีค่าตับค่าไตเนี่ยก็ดีขึ้นโอ้อันนี้ยินดีด้วย
ตรวจร่างกายมาเนอะเออใช่ค่ะแล้วก็คิดถึงแฟนเพลงมากเลย
ขอกลับมาสร้างความสุขผ่านเสียงเพลงก็แล้วกัน
พร้อมประกาศตรงนี้เลยนะว่าหากไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย
แฟนก็จะได้ฟินกับคอนเสิร์ตครบรอบ สามสิบห้า ปีปูพงศิษฐ์คัมภีร์นะคะ
เราไปฟังสัมภาษณ์นะคะพร้อมบรรยากาศคอนเสิร์ตพี่ปูพงศิษฐ์เมื่อคืนนี้กันค่ะ
น้องก้องห้วยไร่ ก้องห้วยไร่ก็ พอเอิญว่าไป นั่ง ดื่มสังสรรค์กัน
แล้วก็ถูกคอ มาร้องเพลงกับพี่ไหม มวลซืนตั้งเป้าหลักไว้เลยคือคอนเสิร์ตสามสิบห้าปี
ซึ่งมันควรจะเกิดปีนี้แหละแต่ว่าก็ดูสถานการณ์ว่า

ถ้าเล่นปีนี้ได้ก็จะคงเป็นจะดี เลยนะเพราะว่าแฟนๆเนี่ยรอคอยนะเชื่อว่ารอคอยคอนเสิร์ตพี่ปูพงษ์สิทธิ์มานานมากเลยแต่ก่อนก่อนหน้านั้นน่ะหลายคนตกอกตกใจพี่ปูบอกประกาศจะไม่ขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว โมโหค้ นตีกันไม่อยากจะขึ้น อ๋อ ใช่ ค่ะ นี่นะคะ งานนี้เขารับแค่ร้อยห้าสิบ โอ ขึ้นแต่ พี่รอดูรอดู ขอ่ โต๊ะแถวหน้า ใช เออ
คนรับรองค่ะ ชิลๆกับเครื่องดื่มเย็นๆได้เลยคุณผู้ชม ใช่แล้วค่ะ แต่เขาก็มีการไลฟ์ผ่านเพจนะ ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวกันไปสำหรับ ศิลปินในยุคนี้นะ ค่ะ